มาเรื่องของราคายาคุณเข้าไปตรวจสอบหรือยัง
คือเข้าไปดูค่ะตอนนี้มีเว็บไซต์นะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์

เขาให้กรอกชื่อโรงพยาบาลต้นทางชื่อยา

ใช่นะครับคุณจะได้รู้ว่าต้นทุนราคายามาเท่าไหร่
และยาที่คุณได้รับมาจากโรงพยาบาลแพงหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย
เปิดเผยออกมามี ยี่สิบ รายการยาที่อาจจะแพงเกินความเป็นจริง

ต้นทุนนะคุณเขาบอกว่าต้นทุนประมาณ สิบหก สตางค์
แต่บางโรงพยาบาลขายเม็ดละ สิบสอง บาท

เราติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีด

เพราะอาจารย์ติดตามเรื่องนี้มาต่อเนื่องนะครับเชิญครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับ

รายการยาในโรงพยาบาลเอกชน
ว่ามีต้นทุนราคาเท่าไหร่ โรงพยาบาลต่างๆเอามาขายเท่าไหร่
ข้อมูลที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยกรมการค้าภายในเขาใส่เข้าไปไว้ในเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในแล้ว
ราคายาที่ว่านี้เป็นยายี่สิบชนิด ที่ประชาชนใช้บ่อย
แล้วผลการสำรวจเขาพบว่า มีต้นทุน ซื้อมาต่ำมาก
แต่ว่าขายในราคาสูงมาก บางตัวเนี่ยสูงกว่าร้อย
บางตัวบางยี่ห้อ ขายมีกำไรเป็นพันเปอร์เซ็นต์
เราดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ เอ่อเมื่อวานเนี่ย ที่คุณบุ๊กบอกไปก็คือว่า
เขาได้เอาราคายาประมาณยี่สิบรายการ

เป็นราคายาที่เป็นยาที่ คนทั่วไปนิยมใช้กันเป็นส่วนใหญ่
เรียกว่าเป็นยาที่ไปโรงพยาบาลเขาก็สั่งยาพวกนี้
เอาทีนี้ลองดูว่า ราคาที่ ที่เขาไปสำรวจพบระหว่างราคาต้นทุนกับราคาขายเนี่ย

ถึงแปดสิบหกสตังค์

ราคาร้านขายยาเม็ดละ บาทยี่สิบสตังค์
ถึงบาทสามสิบสตังค์

เอกชนที่ขายต่ำที่สุดเนี่ย

คือโรงพยาบาลรวมแพทย์ที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วที่ขายสูงสุด สิบสองบาท
คือโรงพยาบาลร่มฉัด
นี่เห็นไหมฮะหนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งบาทยี่สิบสตังค์ ขายได้ถึงสิบสองบาท
ก็แปลว่าโอ้โหราคากี่เท่าตัว

เทเลนอนเนี่ยต้นทุนซื้ออยู่ที่

ร้านขายยาทั่วไปขายหนึ่งบาท

เพราะว่าไอ้สิบแปดตังค์สามสิบตังค์เนี่ยเขาเขาปัดเศษกันหมด
ทีนี้ไปดูราคาโรงพยาบาลเอกชนต่ำสุด

บาท ที่ขายต่ำสุดนะ โรงพยาบาลสินแพทย์ ขายยี่สิบสอง
บาท ทีนี้ยาอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นยาที่ คนใช้รักษา
อาการปวดลดไข้คือ ยาไอบิวพรอเฟน ยี่ห้อ ให้ดี ยานี้ต้น
ทุนเม็ดละ ยี่สิบแปด สตางค์ ถึง สองบาท สิบห้า สตางค์
ราคาร้านขายยาขายสามบาท ราคาโรงพยาบาลเอกชนที่ขาย
ต่ำสุดเนี่ย คือโรงพยาบาลคริสเตียนอยู่โน่นแม่น้ำแคว
เขาขาย หนึ่งบาท แต่ที่ขายสูงสุดคือโรงพยาบาลมิชชั่น
ยี่สิบแปดบาทเห็นไหมฮะจากต้นทุนยี่สิบแปดสตางค์ มา
ขายยี่สิบแปดบาท เอาอีกสักยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ ดูแรน ต้น
ทุนซื้อเนี่ย ห้าสิบหกสตังค์ ร้านขายยาทั่วไปขายสาม
บาทห้าสิบ โรงพยาบาลที่เอามาขายต่ำสุดคือโรงพยาบาล
รวมแพทย์หนองคาย ขายสามบาท จากหกสิบห้าตังค์มา
ขายสามบาท แต่ว่าที่เอามาขายสูงสุดราคาแพงสุดคือ
โรงพยาบาลเชียงใหม่เมดิคอนเซ็นเตอร์ ขายยี่สิบบาท ตา
ตามทันไหมฮะจากห้าสิบหกสตังค์ขายยี่สิบบาท อ้าวยา
ประเภทคลายกล้ามเนื้อ บรรเทาปวด เอายี่ห้อนี้ก่อนน
เกสิก ต้นทุนเนี่ยสี่สิบห้าสตังค์ ราคาที่ร้านขายยา
เขาขายกันก็สามบาทห้าสิบโรงพยาบาลเอกชนที่ขายต่ำ
สุดคือโรงพยาบาลไทยจักษุ เขาซื้อมาสามบาทห้าสิบ
เขาขายห้าบาท แต่ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ ขายตั้งสี่สิบ
สองบาท ยาอีกตัวหนึ่ง ยาคาโบซิสเทอีน เป็นยาแก้

เป็นยายี่ห้อ ฟรีแม็ก ต้นทุนซื้อเนี่ยหนึ่งบาทแปดสิบตังค์ ร้าน
ขายยาขายสามบาทเจ็ดสิบ
โรงพยาบาลเอกชนที่ขายต่ำสุดคือโรงพยาบาลรวมแพทย์
ทุ่งสง ขายห้าบาท โรงพยาบาลที่เอามาขายสูงสุดคือ
โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต จากหนึ่งบาทแปดสตางค์เอามา
ขายสามสิบเจ็ดบาท ทีนี้ดู ดูประเภทที่เป็นเกลือแร่
กลูโคสเกลือแร่ยี่ห้อออเรด้า ต้นทุนซื้อ หนึ่งบาทถึงหก
บาท ร้านขายยาทั่วไปเขาขายกันสี่บาทห้าบาทหกบาท
นี่แหละ โรงพยาบาลเอกชนเอามาขายต่ำสุดคือโรงพยาบาล
กรุงเทพคริสเตียนนครปฐม แล้วที่เอามาขายสูงสุด
คือโรงพยาบาลวิภาราม ขาย แปดสิบแปด บาทครับ
จากหนึ่งบาทนี่แหละแปดสิบแปดบาท อ้าวอีกตัวหนึ่งสุดท้าย
ให้เป็นตัวอย่าง วิตามินรวมแร่ธาตุยี่ห้อ
โอบิมิน เอแซด ต้นทุนซื้อ หนึ่งบาทห้าสิบห้าสตางค์
โดยประมาณราคาร้านขายยาขายขายอยู่ที่ห้าบาท โรงพยาบาลเอกชนที่ขาย
ตานินเขาขายสี่บาท แล้วที่เอามาขายสูงสุด
โรงพยาบาลเอกชนขายอย่างนี้แล้วจะยังไงต่อ
ต้องรอครับ ต้องรอ ท่านรองอธิบดี กรมการค้าภายในทันตแพทย์
คณะพาณิชยศาสตร์บัญชีจุฬา เพื่อให้วิเคราะห์ว่าราคาต้นทุนเท่านี้
จะกำหนดให้โรงพยาบาลเอกชนขายได้ไม่เกินเท่าไหร่
ถึงจะเป็นธรรม กับทั้งสองฝ่าย
โรงพยาบาลเอกชนก็มีกำไรพอจะอยู่ได้ คนไข้ก็ไม่เดือดร้อนจนเกินไป
ทีนี้พอพอเขาวิเคราะห์ได้ราคาที่เหมาะสมแล้ว
เนี่ย เขาก็จะนำมาเสนอกรม กรมถึงจะออกประกาศ
กำหนดราคาขายออกมา ฉะนั้นจะเห็นว่า พอควบคุมราคายาได้แล้วเนี่ย

ต้องแก้ปัญหาค่าบริการทางการแพทย์อื่นๆค่าตรวจ หมอ
ค่าอุปกรณ์ ซึ่งเดี๋ยวนี้ราคามันก็ต่างกันมาก
เรื่องแบบนี้เราทนกันมานานวันนี้เนี่ยมาถึงจุดที่
คิดว่า เริ่มจะเห็นความชัดเจนแล้ว
ว่าเรื่องราคายาจะแก้ปัญหากันยังไงในโรงพยาบาลเอกชน
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายรายหมดเนื้อหมดตัวต้องขายทรัพย์สิน
หลายรายถูกโรงพยาบาลเอกชนฟ้องคาราคาซังอยู่บนศาล
ไม่มีเงินจะจ่าย หวังว่าจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น
มาตรการเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ ราคาหุ้นในโรงพยาบาลในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อาจจะไม่พุ่งแรงเหมือนเก่า แต่ว่าธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยไม่ควรจะมาก
ไม่ควรจะมีกำไรมากเหมือนธุรกิจทั่วๆไป
เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับที่ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งเกิดการตีแผ่ราคาออกมาเราจะได้เปรียบเทียบกัน
นี่คุณอริยาเข้าไปทำในเว็บไซต์เป็นไงฮะ
ลองเข้าไปสำรวจดูคือเขาจะให้กรอกโรงพยาบาลต้นทาง
แล้วก็จะให้กรอกชื่อยาหลังจากนั้นก็ให้กรอกโรงพยาบาลที่เราต้องการจะเปรียบเทียบ
แล้วก็กดได้เลย มันจะขึ้นมาบอกเลยว่าเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง
แล้วแต่ละอันเนี่ยความหมายคืออะไรมันถูกกว่ามันเท่ากันหรือมันแพงกว่า นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ทีนี้เรารู้ราคาแล้วแหละ
แต่ทีนี้เรื่องของการลดราคายาให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
จะทำอย่างไรกันต่อไปก็ต้องดูมาตรการต่อไปของภาครัฐนะครับ